ชื่อว่าชิงช้าชาลี

โอ้โหค่าอาหารโดนโกงใบเสร็จชัด
จะเป็นอย่างไรติดตามกันเลยค่ะ
ภาพนี้นะคะกำลังถูกแชร์กันในสังคมออนไลน์นะคะ โดยผู้โพสต์อ้างว่าเมื่อช่วงเย็นวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยไปกินอาหารที่ร้านชิงช้าชาลีในห้างสยามพารากอน ราคาที่จริงเนี่ยควรอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยหกสิบห้า บาท แต่ถูกทางร้านคิดเงินเป็นจำนวน สองพันสี่ร้อยสิบแปด บาท ซึ่งแพงกว่าที่ควรจะเป็นถึง สาม เท่า ก็เลยขอตรวจสอบรายการอาหาร พบว่ามีบางเมนูเป็นเครื่อง
ดื่มที่ไม่ได้สั่งรวมเข้ามาในรายการด้วยนะคะ เรื่องราวนี้ก็ถูกแชร์ต่อออกไปเป็นจำนวนมาก คือเขาบอกว่าไปกันสองคนแล้วก็มีผู้ใหญ่มาพาไปเลี้ยงข้าวอะไรเงี้ยผู้ใหญ่ก็ได้มาก็จ่ายบิลไปด้วยบัตรเครดิต แล้ว ก็ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรตัวเองก็ไม่ได้ตรวจสอบเพราะผู้ใหญ่ เลี้ยงใช่ไหมคะแต่ว่าพอไลน์ไปค่ะ อืม ขอบคุณผู้ใหญ่เนี่ยผู้ใหญ่ก็บอกว่าเดี๋ยวนี้ค่าอาหารมันแพงเหมือนกันเนาะเท่าไหร่ ทำไมตกใจ สองพัน กว่าบาท ก็เลยไปขอตรวจสอบทางอืม อืม
เสร็จสองใบนี่แหละค่ะออกมาตรงกันเขาคือตรงกันตรงบริเวณที่เลขโต๊ะเวลาแล้วก็วันที่แบบ เดียวกันเป๊ะแต่ว่าราคาเนี่ยไม่เหมือนกันมี สองใบชาวเน็ตก็เลยเอ๊ยยังไงนะคะค่ะ อืม
ล่าสุดนายณัชนกรัตนธารสนะคะผู้บริหารร้านอาหารชิงช้าชาลีก็เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวทางโทรศัพท์ค่ะ

เนื่องจากพนักงานของร้านมีการออกบินผิดพลาด

มีลูกค้าเข้ามาใช้บริการที่ร้านเป็นจำนวนมาก
จึงทำให้มีลักษณะคล้ายกับการต่อโต๊ะเกิดขึ้น
โดยลูกค้าที่ถูกคิดค่าอาหารผิดเนี่ยนั่งโต๊ะ สิบเอ็ด
ขณะที่โต๊ะสิบซึ่งไม่ได้มาด้วยกันนั้น
มีการสั่งเมนูเครื่องดื่มเพิ่มเติมภายหลัง
ทำให้พนักงานเกิดความสับสนนะคะ
ซึ่งหลังจากลูกค้าได้ชำระเงินผ่านบัตรเครดิต
จำนวน สองพันสี่ร้อยสิบแปด บาท
ทางร้านก็เลยพยายามยกเลิก

แต่ว่าลูกค้าได้ขอให้ทางร้านคืนส่วนต่าง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสาม บาท
เป็นเงินสดแทนการยกเลิกยอดบัตรเครดิตก่อนหน้าค่ะ
รวมทั้งก็ขอใบเสร็จทั้งตัวที่ผิดพลาด

ทางร้านก็เลยดำเนินการให้ตามที่ลูกค้าร้องขอไปแล้วนะคะ
โดยพนักงานก็ไม่คาดคิดว่าจะถูกนำไปโพสต์ร้ายแรง
ที่ปรากฏอยู่ในโซเชียลขณะนี้ค่ะ
ทั้งนี้นายนัชนกนะคะยืนยันว่าปัญหานี้ย่อมเกิดขึ้นได้ทุกร้านอาหาร
แล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาโกงแต่อย่างใดนะคะ
ขณะที่หลังเกิดเหตุเนี่ยพยายามโทรศัพท์ติดต่อหาลูกค้าคนนี้
เพื่อชี้แจงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น
แต่ว่าปลายสายก็ยังไม่รับโทรศัพท์แต่อย่างใดค่ะ
คือพอดูรายการอาหารแล้วเนี่ยก็คือเมนูที่ผิดเนี่ย สองพัน กว่าบาท
มีเครื่องดื่มเพิ่มมาประมาณสองแก้วแล้วก็มี ไวน์ ค่ะ
วายขวดละพันกว่าบาทมันก็เลยแบบอัพราคาขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าดูความเห็นส่วนใหญ่ในพันทิพย์เขาก็บอกว่าเอ๊ะไม่น่าผิดหรือเปล่า
เพราะว่าถ้าตั้งใจที่จะโกงเยอะขนาดนั้น สาม เท่าจริงๆ
น่าจะไปเอาโต๊ะที่มีเมนูสิบกว่าอย่างแล้วแอดเพิ่มไปสัก สองสาม อย่างแบบนี้
แต่นี่มันคือน่าจะเป็นความผิดพลาดนะคะ
เจ้าของร้านก็ชี้แจงเรียบร้อยเคลียร์เรียบร้อย
สำหรับประเด็นนี้ผิดพลาดกันได้นะคะ